สำหรับคนที่เตรียมรับโชคค่ะสี่โมงเย็นทุกคนจะรวยค่ะ
วันนี้นะคะเป็นต้นเดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์และตรงกับตุดจีนด้วย

เฮงคนปังมากองกันตรงนี้ค่ะ
โค้งสุดท้ายบันเทิงไทยรัฐรวบรวมมาให้ได้ดูกันค่ะ
เริ่มกันที่คนแรกนะคะลูกทุ่งสาวคนนี้เลยพี่ฝนธนสุนทรค่ะนี่
ผู้มีโชคแทบทุกงวดที่ผ่านมาคุณผู้ชมดูหน้าจอเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะเจ้าตัวได้เผยเลขทูปที่เจ้าตัวจุดไหว้พระพิคเนธนะคะ
เป็นเลขสี่เก้าเจ็ดนะคะตามที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าเฮ่งรวยกันนะคะ
ต่อจากพี่ฝนค่ะมาตามที่พี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยค่ะ
โพสต์ภาพในเฟซบุ๊คส่วนตัวคู่กับทิศสมปองภาพนี้แหละค่ะ
นะคะก็คือใส่เสื้อรับตุดจีนด้วย
พร้อมเขียนข้อความว่าสองหนุ่มวัยห้าแปดกับวัยห้าสิบ
ไม่รู้ให้เลขหรือเปล่านะทิศสมปองนครไทยสงฆ์เก้าศูนย์เจ็ด แปดสามศูนย์ โค้งสุดท้ายวันนี้ จัดไปเด้อเลขพ่อน้ำสองมนต์
ทิศสมปองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แล้วก็ล่าสุดให้คุณผู้ชมได้ดูนี่โค้งสุดท้ายจริง ๆ ค่ะ นี่ นี่โค้ง อีก
โพสต์นี้เลยค่ะมนต์สิทธิ์อยู่ที่มูลนิธิร่วมกระตันอยู่วัดหัวลำโพงไปทำบุญค่ะ
และเลขนั้นนี่เพิ่นให้สีแดงเลยค่ะเพิ่นว่าเลขเบิ้ลค่ะ

บ้านของพี่เปิ้ลนาคอนค่ะจัดแจงไหว้เจ้าที่กันนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้แหละค่ะโดยคุณจูนเนี่ยค่ะภรรยาพี่เปิ้ลได้โพสต์ภาพขณะที่ไหว้เจ้าที่อยู่นะคะ
พร้อมกับให้ หลายโมเมนต์มากคุณผู้ชมนะคะ

เลขทูปที่จุดไปออกมาได้แบบนี้ค่ะ

แล้วก็ยังมีเลขปลายประทัดใช่นะคะอยู่ข้าง
นี่แล้วแต่เลยนะคะเป็นการไหว้เจ้านั่นเองนะคะ
บอกกล่าวนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาในปีนี้
มั่งคั่งร่ำรวยตลอดปีตลอดไป นะคะ
ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะมาต่อที่บ้านนี้เลยค่ะ
นางร้ายหน้าสวยคุณเนยโชติกาค่ะ
ทำพิธีไหว้เจ้าด้วยนะคะมีการจุดประทัดแน่นอนค่ะ
หลายคนจับจ้องนะคะนอกจากเสียงดังแล้วอะไรรู้ไหมคะ

เลขที่ออกอุ๊ยอุ๊ยเสียงพี่หนุ่มนะคะ
เป็นเลขอะไรที่แม่เนยถือดูคุณผู้ชม
กับหนึ่งสี่นี่
อันนี้แม่เนยถือนะคะแต่ที่สมาชิกคนอื่นร่วมกันไหว้ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ

ปิดท้ายที่รุ่นจิ๋วเลยค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ

นะคะโชว์สวมหัวสิงโตกันแบบนี้นะคะ

พี่สายพี่พาของเรานะคะอยากให้ความเห็งความปังกับแฟนคลับนะคะ
คือพี่ทั้งสองคนก็ไปคุยกับเต้านกนะคะ
ถามเจ้านกนะคะว่าเลขมงคล
ว่าเลขนี้มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฟังเลยดีกว่าว่าตกลงได้เลขอะไรจ๊ะ

ถามเขาใหม่ หวยออกอะไรหวย
อะไร คนนี้เขาบอกว่าอีอัน
มันบอกว่ากุ๊กกู กุ๊กกูเหรอไม่ได้บอกเลขเหรอ

ปสิบห้า

ไปถามแม่ค้าว่ามีเลขอีอังได้ไหม?

เลขอะไรต้องสองตัวสุดท้ายสิ
คุยกับนกได้ด้วยนะบ้านนี้น่ารักดีนะคุณผู้ชมยังอยู่ที่